ส่วนกรณีหลานชายอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ
ซึ่งโดนกล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปมอมยาแล้วก็ข่มขืน
ค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นดาราแล้วก็ไปหาทนายตั้ม
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะตำรวจนำตัว ผู้ชายคนนี้หรือว่า
นายเอ็มเนี่ยนะฮะ นายเอ็มหรือชื่อเต็มคือนายอภิดิษฐ์อินทุลักษ์ ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศ เป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนผู้อื่นโดยไม่ยินยอมครับ อืม
แล้วก็ไปยื่นคำร้องขออำนาจศาลฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ตั้งแต่ สามสิบ สิงหาคมถึง สิบ กันยายน ขณะเดียวกันทนายความ
ซึ่งเป็นทีมงานของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
พร้อมด้วยนักแสดงสาวซึ่งเป็นผู้เสียหาย
เดินทางมายื่นคัดค้านการประกันตัวครับ

จะไปยุ่งเหยิงและทำลายพยาหลักฐาน
โดยทนายความทีมงานของทนายตั้มเนี่ยนะ
วันนี้ก็พาผู้เสียหายมายื่นคัดค้านการประกันตัว ค่ะ
อย่างที่บอกไปคือกลัวจะไปยุ่งเหยิงไปทำลายพยาหลักฐาน
เช่นจะไปลบแชทไลน์หรือเปล่า

ต่อการนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนนักแสดงสาวซึ่งเป็นผู้เสียหายครับบอกว่า
นอกจากเรื่องการลบแชทแล้วเนี่ยนะ
ผู้ต้องหาก็คือในเอ็ม ยังเคยพยายามข่มขู่เธอครับ ค่ะ
ซึ่งมีคลิปยืนยันเป็นหลักฐานชัดเจนเลย
คือฝั่งผู้เสียหายเธอก็บอกว่าเธอมีคลิป
เพราะว่าฝั่งในเอ็มเมื่อวานนี้ที่ออกมาเอามาพบตำรวจ
เขาก็บอกนะว่าผมก็มีหลักฐานทั้งหมดยืนยันเหมือนกัน

ทางซ้ายเนี่ยนายเอ็มนะถึงขนาด เปิดหน้าเลย ค่ะ

อย่างไรก็ตามครับหากตัวผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว
นักแสดงสาวที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า

รวมไปถึงพยานหลักฐานที่อาจโดนทำลายได้
หรือว่าอาจจะมีการสร้างหรือปลอมหลักฐานเท็จขึ้นมาครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่าสำหรับนายเอ็มจำเลยในคดีนี้
ทางเจ้าหน้าที่พาหลบสื่อมวลชน
โอ้โหไปด้านไปด้านหลังของศาลด้วยนะฮะค่ะ